แต่ว่าช่วงนี้พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดนคร
ศรีธรรมราชกันหน่อยมีหลายเหตุการณ์จริง
แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรองผู้บังคับการตำรวจนครศรีธรรมราช
ที่ไปประสบเหตุรถชนกับต้นไม้เนี่ยนะคะจนบาดเจ็บแล้วก็ทำให้พลขับเสียชีวิต
ตำรวจเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมาจากอาถรรพ์โค้งในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
กรณีรถยนต์ชนกับเสาไฟฟ้าริมถนนเพชรเกษมสายตะกั่วทุ่งท่าอยู่ในอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
จนทำให้พันตำรวจเอกเชิดชัยโชติสุดเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บาดเจ็บที่บริเวณศีรษะส่วนดาบตำรวจสุรชาติเกตเกล้า
พลขับอายุสี่สิบแปดปีเสียชีวิตนะคะหลังเดินทางเข้าร่วมประชุมยังกอง
บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดใช้เส้นทางจากจังหวัดพังงามุ่งหน้า
เข้าจังหวัดภูเก็ตทีนี้พอถึงบริเวณจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งประกอบกับถนนลื่นฝนเพิ่งจะหยุดตก
รถคันนี้ก็ลื่นเสียหลักลงไปข้างทางจนเกิดเหตุดังกล่าว
ทีนี้จุดนี้เป็นอย่างไรทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็พบว่ารักษณะเนี่ยเป็นทางลงเนินนะคะเป็นทางลงเนินเข้าโค้งอะค่ะ
คือวันนี้มีฝนตกลงมาวันที่ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเป็น ทั้งเนินทั้งโค้งทั้งฝนตกอะนะ
ใช่คุณผู้ชมนะคะจุดโค้งจุดเกิดเหตุเนี่ยไม่สามารถลงไปถ่ายบริเวณโค้งดังกล่าวได้
ขนาดลงพื้นที่ไปคนที่ไปอยู่ตรงนั้นเองยังบอกว่า
เห็นแล้วมันอันตรายลงไปถ่ายจุดนั้นไม่ได้ไม่มีสัญญาณไฟเตือนด้วย
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านนะคะชาวบ้านเล่าว่าที่เนี่ยมีทั้งรถยนต์
รถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุตรงโค้งนี้บ่อยมาก
หากวันไหนฝนตกถนนลื่นอย่างที่เห็นฝนเพิ่งจะตก
นี่แหละอุบัติเหตุตามมาเนี่ยวันละสองสามรอบเลยนะ
เพราะว่าถนนก่อนที่จะถึงโค้งเนี่ยเขาเป็นทางตรงแล้วก็ขึ้นเนินเล็กน้อย
พอถัดจากตรงนั้นมามันเป็นโค้งหักศอกอีกอะค่ะ
ทีนี้ใครไม่ชินเส้นทางก็จะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่าเนี่ยอยู่มานานนับสิบปีแล้วนะคะ
นายจักรเพชรชำนิกุลอายุสามสิบเอ็ดปีบอกว่า
โค้งที่เนี่ยเรียกว่าโค้งบ้านเชียงใหม่เป็นโค้งอันตรายมาก
มีผู้เสียชีวิตมาแล้วหลายศพนอกจากนี้ไม่มีสัญญาณเตือน
คนในหมู่บ้านก็เชื่อว่าเป็นโค้งอาถรรพ์
ก็เลยไม่อยากให้ใครที่ผ่านมาบริเวณจุดนี้
และไม่ชินทางเนี่ยนะคะมาด้วยความเร็วใช้เส้นทางนี้ด้วยความระมัดระวังค่ะ เป็นคนในหมู่บ้านก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่
ไม่เคยมีการทำบุญอะไร ยังไม่เคยครับ โค้งแบบตัวเอสนะครับ อันตรายมากใช่ไหม สุดๆครับตรงนี้ แล้วรถลงบ่อยไหมฮะ ถ้าฝนตกตรงนี้ นั่งดูได้เลยครับ มีแน่นอนครับ
ต้องมีป้ายบอกสักนิดนึงว่าเป็นโค้งอันตราย
ต้องมีไฟกระพริบบอกสักหน่อยครับ
เพราะตรงนั้นจะไม่มีอะไรที่ว่าบอกว่าเป็นโค้งอันตรายเลยครับ
ส่วนมากมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยครับที่มาลงตรงนี้ครับ ยังอยู่ที่จังหวัด